คุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์ชิงทองที่

เรานำเสนอข่าวจนถึงเมื่อวานยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ใช่ไหม

จับตัวใช้คำว่าผู้ต้องสงสัยนะคะ
ได้แล้วคือภาพตอนนี้ยังไม่มีนะ
แต่ภาพที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เอาปืนยิงจนทำให้พนักงานยิงขึ้นฟ้านะ
พนักงานก็แตกกระเจิงแล้วก็เข้าไปกวาดทอง

เป็นสร้อยข้อมือแปดเส้นน้ำหนักรวมยี่สิบสี่บาท
มูลค่า เจ็ดแสนสองหมื่น กว่าบาทนะคะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อเช้าทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มเปิดเผยนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุได้แล้ว
เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองค่ะ
แล้วไม่ได้จับได้ที่ขอนแก่นนะคุณผู้ชม
ไปจับได้ในพื้นที่ปฐุมธานี
แล้วตอนนี้ตำรวจเอาตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้ขึ้นฮอเพื่อไปขอนแก่นค่ะ
ทีนี้การควบคุมตัวเยาวชนคนนี้เขามีรายงานมา
บอกว่าทีมลัดตระเวนออนไลน์ของทางตำรวจสืบสวนภูทรภาค
กับภูทรภาคสี่เนี่ยนะได้เบาะแส
พลเมืองดีเนี่ยแจ้งมาทีนี้ก็เลยตามไปตรวจสอบ
พอไปถึงเนี่ยก็เจอเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยอยู่ที่บ้านแถวๆลำลูกกาปทุมธานี
คือหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วก็กลับมามาทำงานที่ปฐุมธานีตามปกติ
แล้วจากรายงานเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าเจอของกลางเป็นทองรูปภัณฑ์
สาเหตุที่ก่อเหตุมาจากการติดพนันออนไลน์
แต่อันนี้ยังย้ำอยู่ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่ตอนนี้
อยู่ระหว่างการนำตัวไปที่ขอนแก่นเพื่อไปสอบปากคำ ครับ
ยังไงภาพล่าสุดหรือว่ารายละเอียดต่างๆ
เดี๋ยวเรามีรายงานให้ทราบในข่าวช่วงต่อไปด้วยนะคะครับ